เรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้นะคะกรณีที่มีชายวัยหกสิบสี่ปี
แอปพลิเคชันหาคู่แล้วก็ไปนัดกับหนุ่มวัยยี่สิบสี่ให้มาเจอกัน
แต่ปรากฏว่าชายวัยหกสิบกว่าเนี่ยถูกหนุ่มคนนี้ฆ่าตาย
เอามีดแทงคอเอาไม้ฟาดเอาค้อนทุบ
วันนี้นำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่าเป็นเหตุผลส่วนตัว
เขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้เขาบอกเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนมาเจอกัน
แต่ว่าทางผู้ตายขอมีเพศสัมพันธ์แต่เขาไม่ยอมเขาอ้างว่าแบบนี้นะคะ
สายวันนี้ค่ะตำรวจสนลำผักชี
นำตัวนายนรงศักดิ์ช่วยเต็มหรือในก๊อตอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาฆ่านายอำนวยวัยหกสิบกว่าเนี่ยนะคะจนเสียชีวิต
อำนวยเขาเป็นอดีตพนักงานธนาคาร
ด้วยความที่ทั้งคู่นัดเจอกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
แล้วมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็ต้องถามผู้ก่อเหตุว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
คือจังหวะการทำแผนเนี่ยค่ะในก๊อตผู้ต้องหาอ้างว่า
ในเรทราคา ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท
ผู้ตายชวนให้เข้ามาในห้องนอน
ถอดกางเกงจนท่อนล่างเปลื่อย
และบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย

ก็เลยต่อว่ากลับไปว่ามันผิดเงื่อนไข
ที่ตกลงกันไว้นะผู้ตายก็เลยไม่พอใจ
ทะเลาะมีปากเสียงกันในก๊อตบอกผมทนไม่ไหว
โมโหมากหยิบมีดพกสั้นที่ตัวเองพกมา
ขู่ผู้ตายครับผู้ตายเอามือมาปัดป้อง
จนถูกมีดบาดตามแขนและข้อมือ ผู้ตายเริ่มตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ผู้ตายพูดตลอดเลยว่าจะเพิ่มเงินให้นะ
ถ้ายอมมีเพศสัมพันธ์ด้วย แต่ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่า
ก็มันเหลืออดกับพฤติกรรมของผู้ตายอะก็เลยสุดท้ายตัดสินใจ
เอามีดแทงคอเขาเลยค่ะอืมเขาก็วิ่งหนีตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
เพื่อนบ้านวิ่งออกไปนอกบ้านในก๊อตผู้ก่อเหตุบอกก็วิ่งตาม
เอาไม้ตีหัวเขาสองครั้งจนเขาล้มเอาค้อนทุบซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
จนเขานิ่งไปเลยนะคะหลังก่อเหตุก็เตรียมจะหนี
แต่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุพอดีเลยหนีไม่ทัน
นี่คือสิ่งที่เขารับสารภาพกับตำรวจนะคะในก๊อตผู้ต้องหาเขาอ้างเอาไว้แบบนี้
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะถามแหละว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ถ้ามันเรื่องแบบนี้ทำไมต้องถึงขั้นฆ่ากันเลยเหรอ
อยากจะพูดอะไรไหมอยากจะขอโทษอะไรไหม
ก๊อตทำท่าแบบนี้นิ่งเลยนิ่งไปเลย
แล้วก็พูดสั้นว่าผมมีเหตุผลของผม
แต่ผมไม่อยากบอกให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
เพราะยอมรับสารภาพทั้งหมดไปแล้วนี่นะคะพูดแบบนี้
แต่ขอยืนยันย้ำแบบนี้ค่ะตัวในก๊อตผู้ก่อเหตุ

ที่ฆ่านายอำนวยไม่ได้ต้องการเงินไม่ได้จะขโมยของนะ

อืม แต่ผมไม่อยาก
เราใช่ไหมคือเขากดดัน คือผมอาจจะมีเหตุผลผมแต่
ผมไม่ไม่อยากบอกครับโอเคครับขอบคุณครับไม่อยากบอก ก๊อตเองโดนโดนอะไรไหม
ให้ออกได้ไหมครับโอเครู้เรื่อง ก็อยากขอโทษอะไรอีกฝั่งไหมคะ เออมันมันมีเรื่องทรัพย์สินอะไรเราเอาเขาไปไหม คือไม่อยาก จะบอก
มากมายครับคือคุณคุณออกไปดีกว่าครับคุณ ก๊อตไปเอาเรื่องทรัพย์เรื่องอะไรเขาหรือเปล่าคะ ยืนยันแค่ตรงนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็น
มันไม่มีครับแค่นั้นนะครับ ไม่ได้เอาทรัพย์สินใช่ไหม

คดีนิดเดียวนะคะคดีนี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ตำรวจสนลำผักชีได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดี
ว่าได้ยินเสียงของนายอำนวยที่เป็นเจ้าของบ้าน
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าถูกชายหนุ่มคนนึงถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วเหตุการณ์นี้มันมีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน
จับภาพช่วงในก๊อตผู้ต้องหาค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียนเก้ากไก่ชช้างสามหกเจ็ดแปดกรุงเทพ
ไปจอดภาพนี้นะคะนี่
คล้ายกับกำลังหาบ้านของนายอำนวยอะค่ะ
ช่วงเวลาตามกล้องก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาที ที่ว่านัด
แล้วก็เปิดมือถือดูข้อมูลบ้านเลขที่
แล้วก็ขี่รถไปต่อจนไปจอดหน้าบ้านนายอำนวยผู้ตาย
แล้วในก๊อตก็เดินเข้าไปในบ้านนายอำนวย
นี่นะคะ อันนี้คือก่อนเกิดเรื่อง
ทีมข่าวของเราคุยกับเพื่อนบ้านนะคะที่เป็นคนโทรแจ้งตำรวจนะคะ
เขาบอกว่าตอนสี่โมงกว่าเขาเห็นในก๊อตคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์

คิดว่าคงเป็นคนรู้จักมาหานายอำนวยที่บ้าน
พอห้าโมงเย็นได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน

ช่วยด้วยช่วยด้วยผมจะถูกฆ่า

เพื่อนบ้านบอกทำอะไรไม่ถูกตกใจมากคือตัวเองก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย
แต่รีบโทรแจ้งตำรวจให้ทันทีนะคะ
ต้องขอบคุณเพื่อนบ้านนะคะนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง
คือโทรแจ้งตำรวจเลยทันทีเลยครับ
แต่ระหว่างรอตำรวจคุณผู้ชมเสียงนายอำนวยเงียบไปแล้ว
เงียบไปเลยแล้วในบ้านก็นิ่งไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย

ยังไม่ทันเห็นในก๊อตหนีด้วย
ทีนี้เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของในก๊อตผู้ต้องหา
ที่บอกว่าทะเลาะกับนายอำนวยเรื่องการมีเพศสัมพันธ์
เธอเชื่อว่าในก๊อตอยากจะขโมยของในอำนวยมากกว่า
เพราะนายอำนวยรวยมีฐานะได้เงินจากการเกษียณจากการทำงานธนาคารมาค่อนข้างเยอะ
ก็เลยเชื่อว่าในก๊อตอยากจะได้ทรัพย์สินที่ไม่ได้แบบก่อเหตุปุ๊บหลบหนีปั๊บอะ

หาทรัพย์สินของนายอำนวยที่มันอยู่ในบ้านอยู่หรือเปล่า
ก็เลยไม่ใช่แบบโอ้โหฆ่าเขาตายเสร็จแล้วหนีเลยอะไรแบบนี้

เนี่ยพี่ได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยด้วยแต่ว่าพี่ช่วยอะไรไม่ได้ไม่มาก
ใช่เพราะว่าก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้ได้อย่างเดียว

ทะเลาะกันในบ้านอะ ไม่เห็นอะไรไง
เขาก็เลยโทรศัพท์เรียกตำรวจมาให้
เขาจะมาอยู่หน้าหน้าบ้าน แล้วเหมือนโทรตาม
จะมาอยู่เห็นครั้งสองครั้งแล้ว
มาช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างนี้

อ่ามาหาแต่จะไม่เคยเห็นเจ้าตัวเขาออกมานะ
เพราะเราไม่ได้ยุ่งกับเขา
ถึงขั้นว่าแบบเป็นแฟนกันคบหากันไหม
ตรงนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงครับ
ทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านอีกคนนึงบอกว่าเห็นในก๊อตผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
มาที่บ้านในอำนวยสักสามสี่ครั้งได้แล้วนะคะในช่วงสองเดือนนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็มาเย็นอยู่จนถึงดึก
ก็เลยคิดว่าในก๊อตจงใจเลือกนายอำนวย
เพราะนายอำนวยมีสตางค์แล้วอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่ทะเลาะกันเรื่องของการขอมีเพศสัมพันธ์
ก็เห็นเห็นมาสี่ห้าครั้ง
ที่ว่าเห็นนะหักหลังนะ
คือแกจะขับรถอะไรมามายังไง

ช่วงบ่ายวันนี้ญาติของนายอำนวยก็ไปที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจเพื่อขอรับศพนายอำนวยไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ก่อนรับศพน้องสาวบอกว่าครอบครัวไม่อโหสิกรรมให้ผู้ก่อเหตุ
มากราบขอขมาก็จะไม่ยกโทษให้เพราะมันโหดเยี่ยมเกินไป
น้องชายในอำนวยยอมรับตรงว่าพี่ชายเขาชอบอยู่คนเดียว
และพี่ชายเคยจ้างผู้ชายมาเอ็นเตอร์เทนแบบนี้จริง
แล้วเคยถูกทำร้ายมาก่อนด้วย
เคยโดนเอาไม้ตีจนเจ็บหนักอะค่ะ
แต่ว่าในอำนวยเนี่ยเขาชอบที่จะจ้างเด็กมาเอ็นเตอร์เทนแบบนี้อยู่ตลอด

แล้วก็บอกเลยว่าคือนายอำนวยมีสตางค์เป็นคนมีฐานะ
คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็เลยจะหวังในทรัพย์สินของนายอำนวยอะค่ะ
ไปโดนตีที่แถวมรามนะ
ถ้าผมไม่รู้นะแถวบริเวณนั้นเอาไปเป็นบริเวณดีกว่า

แล้วคราวนี้ใช่แล้วหลับไป
หลับไปเลยแต่ไม่ตาย
แล้วก็พ่อแม่ก็ไปเอามามาหยอดน้ำข้าวต้ม

ก็คือเหตุการณ์อย่างนี้เคยเกิด

นะครับ เป็นสไตล์แบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่

แบบผู้ชายไม่ค่อยซ้ำหน้าบางทีเด็ก
เด็กอายุยี่สิบนิดก็มีนะ

เคยก็สมัยก่อนเขาซื้อบ้านใหม่

ตอนนั้นแม่พามาพาแม่มาดูบ้าน
ทีนี้ค่ะญาติของนายอำนวยบอกว่า
ร่างของนายอำนวยจะมีการสวดพระอภิษฐรรมคืนนี้
ปนกิจในวันพรุ่งนี้ทันทีนะคะ

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะ

หมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
นำตัวส่งสารจังหวัดมีนบุรี
ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม

ว่าเอ๊ะทำไมคุณต้องพกมีดไปด้วย

เวลารับงาน entertain เอาไว้ป้องกันตัว